ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่โคราชนะฮะ
เหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนนึงเขาเลิกกับแฟนสาวของเขาไปได้ปีกว่าแล้ว

สุดท้ายบอกอยากเคลียร์หลังจากรู้ว่าเธอมีแฟนใหม่

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนที่ผ่านมานี่ที่เกิดเหตุฮะ

ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตกันแต่ช่วยไม่ทันนะครับ
คือบาดแผลนี่ถูกแทงเข้าใต้ราวนมขวาอาการสาหัสนะฮะ
นายสหัสยศหลวงทุ่ม
ชื่อเล่นชื่อหัดอายุสามสิบหกปี
ถูกมีดแทงใต้ราวนมขวาอาการสาหัส
ทางกู้ภัยก็พยายามช่วย
โดยการปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนำตัวส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ

ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชื่อนายวัญชัยเอี้ยงทองชื่อเล่นชื่อในรุ่ง

หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขามาช่วยเหลือในหัด
หรือว่านายสหัสที่ในรุ่งเขาแทงเข้าไปเนี่ยช่วยไม่ทันนะครับ

นี่ท้องที่สพลำธเมนชัยนะครับ จุดนี้เป็นจุดแถวแถวข้างวัด จันทนชัยศรีนะครับ
ในพื้นที่หมู่สิบสองตะบนบ้านยางอำเภอลำธเมนชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะตามข้อมูลบอกว่าเขาหึงหวงกันนะสุดท้ายแทงกันตายเลยเหรอ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับและได้เจอกับผู้หญิงคนนี้
เธออยู่ในที่เกิดเหตุ และเป็นคนกลางด้วยนี่ฮะเธอชื่อลูกน้ำนะครับอายุยี่สิบหกปี
ลูกน้ำบอกว่าเธอคือแฟนของผู้ตายก็คือสหัสนะแต่ก่อนหน้านี้เธอเคยคบหาอยู่กับคนก่อเหตุ
คือในรุ่งคบหากันอยู่สามปี หลังจากนั้นเนี่ยเลิกกันไปได้ปีกว่า นี่ฮะ
แต่หลังจากเลิกกันไปเนี่ยลูกน้ำบอกก็ยังติดต่อกับรุ่งอยู่บ้างนะ
ส่วนสหัสผู้ตายนี่คือแฟนใหม่ของเธอที่เพิ่งคบหาได้แค่เดือนกว่านะ
ทุกเย็นเนี่ยสหัสเขาจะมากินข้าวที่บ้านของเธอจะมาหาเธอที่บ้าน

นี่คือเรื่องราวของความสัมพันธ์ของสามคนนี้แต่เมื่อคืนนี้รุ่งนี่แทงสหัสตายซะแล้ว

ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เนี่ยตอนหนึ่งทุ่มนะที่กู้ภัยกับตำรวจเข้าไปเนี่ยสามทุ่ม
แต่ก่อนจะเกิดเหตุก่อนจะแจ้งกันเนี่ยลูกน้ำบอกว่าตอนหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้รุ่งเนี่ย
วีดีโอคอลมาก่อนไม่ได้วีดีโอคอลมาหาเธอนะ นะแต่วีดีโอคอลมาหาสหัสผู้ตาย
บอกอยากจะขอเคลียร์อ่านี่ฮะไม่รู้เขาไปมีวงมีเบอร์อะไรกันยังไงนะ
บอกอยากจะขอเคลียร์ แล้วในรุ่ง ก็ถามสหัส ว่าลูกน้ำอยู่ด้วยไหม
ก่อนที่สหัสเนี่ยจะหันกล้องที่วีดีโอคอลกับรุ่งอยู่มาหาเธอแล้วบอกอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ลุงนี่วางสายไปเลยนะฮะพอเห็นว่าเธออยู่กับสหัสวางสายทิ้งเลยนะ
ตัดสายทิ้งเลยหลังจากนั้นอีกแค่ชั่วโมงเดียวก็คือสองทุ่ม
รุ่งขับรถกระบะ มาที่บ้านเธอ บอกจะขอเคลียร์กับในหัดหน่อยในสหัสหน่อย
ลูกน้ำอ้างว่าอย่างนี้บอกตอนที่ยืนคุยกันอยู่เนี่ย
นะสหัสเขาก็สูบบุหรี่ไปด้วยแล้วก็พ่นควันใส่หน้ารุ่งไปด้วย
เหมือนกับแม่มันจะหยามกันหรือเปล่านะรุ่งนี่ก็บอกให้สหัสเนี่ยหยุดพ่นควันบุหรี่ใส่หน้าสหัสก็ไม่หยุด
แล้วสหัส ก็เปิดฉากชกใส่รุ่งก่อนครั้งหนึ่งจากนั้นก็เกิดการชกต่อยกันอย่างชุลมุน
ลูกน้ำบอกเธอก็พยายามตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกันห้ามทับห้ามศึก
จังหวะนั้นเนี่ยนะในรุ่งเนี่ย ลุกขึ้นมาได้ไปเปิดประตูรถนะแล้วก็คว้ามีดออกมาจากในรถ
แล้วก็จ้วงแทงใส่ใต้ราวนมขวาของนายสหัส นายสหัสก็ล้มลง นี่ฮะนี่มีดเล่มที่ใช้ก่อเหตุ
พอสหัสล้มลงเนี่ยเขาก็พยายามรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยมาถึงพยายามช่วยแล้วก็ช่วยไม่ทันนะครับ

ก็รู้จักกันมาสามปีอยู่ด้วยกันปีหนึ่งแล้วก็เลิกลากันไปค่ะแล้วเขาก็ไปมีแฟนใหม่จดทะเบียนกัน
แล้วเราเลิกกับเขาได้ไง

ตลอดระยะเวลาที่คบกันมาเดือนครึ่งนะพี่หรือว่าหลังจากที่เลิกกับแฟนเก่า เขาตามมาหึงมาอะไรไหม
เขาก็เขาก็ติดเราก็ติดต่อกันค่ะก็ยังคุยคุยกันอยู่
แล้วเขามีท่าทีหึงหวงอะไรยังไง
เขาก็หึงค่ะเขาบอกว่าถ้า ถ้าเขาตายหนูจะไปงานศพเขาไหม
หนูจะไปนอนเฝ้าที่งานศพเขาไหมเขาพูดเกือบทุกวันนะคะ
เขาจะชอบพูดคำนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเสียไปอย่างนี้
คือถ้าฟังจากลูกน้ำเนี่ย หลังจากที่เลิกกับในรุ่ง

ส่วนเธอเนี่ยเพิ่งมีแฟนใหม่เมื่อ เดือนกว่านี่เองก็คือสหัสนี่นะฮะ
ทุกผู้ชมครับ คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่ฮะไทยรัฐนิวโชว์เราได้กล้องวงจรปิด
นี่คือรถกระบะของในรุ่งคนก่อเหตุนะครับ
นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะ
ขับรถเข้ามาที่วัดหน้าวัดตรงจุดนี้นะครับ
เพื่อจะไปบ้านของน้ำซึ่งอยู่ข้างวัด
นี่นะฮะแล้วก็เป็นไปตามที่น้ำบอกอะนะ
มาถึงบอกขอเคลียร์ใจแล้วก็เคลียร์ไปเคลียร์กันมาชกต่อยกัน
รุ่งก็เปิดกระบะเอามีดออกมาแล้วก็แทงสหัสจนตาย
มีกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งหลังจากตรงเนี้ยนะ
พอรุ่งขับรถเข้าไปนี่ อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
นี่คือรถกู้ภัยนะฮะ ที่วิ่งเข้ามาที่จุดเดียวกันเลยที่ทางเข้าวัดอะ
เพื่อจะไปบ้านของน้ำที่อยู่ข้างวัด
ก็เพื่อจะไปช่วยสหัสนั่นแหละ ที่ถูกในรุ่งแทงเข้าไป ค่ะ อืม
จากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที ก็เป็นรถ กู้ภัยรถพยาบาลเนี่ยรถกู้ชีพเนี่ย
ที่วิ่งออกมาจากวัด นำตัวสหัสไปส่งโรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นเนี่ยทางกู้ภัยเขาบอกว่าสหัสนี่เขาหัวใจหยุดเต้นตั้งแต่ในที่เกิดเหตุแล้ว
ที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจ นี่เมื่อคืนนี้นะฮะ
แต่เขามีอาชีพขับรถขนของแล้วเขามีที่พักอยู่แถว
ดอนแขวนซึ่งห่างจากบ้านเธอเนี่ยร้อยกว่ากิโล
แต่เวลาไปส่งของเนี่ยจะต้องขับรถผ่านบ้านเธอ
ก็จะคอยแวะมาหาที่บ้านอยู่นะ
เลิกกันไปแล้วก็จะแบบขับรถมาก็จะแวะมาจอดอยู่อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ
เมื่อพุธยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาในรุ่งเนี่ย
ทักเฟซบุ๊กมาหานายสหัสผู้ตาย
บอกว่ามีเรื่องอยากคุยด้วยตอบกลับหน่อยครับ
มีเรื่องสำคัญนี่ฮะ
แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์มาแบบรัวนะเหมือนกับ
เพื่อจะให้เขาเปิดอ่านหรือว่าตอบกลับ อยากจะนัดมาเคลียร์ใจ
สุดท้ายก็คือเมื่อวานนี้ตอนทุ่มหนึ่งก็เลยเหมือนกับ
วีดีโอคอลมาเลยอ่าเพราะเขาไม่ตอบกลับหรือยังไรนี่นะฮะ
ขับรถมาเลยอืมมาถึงก็เคลียร์กันยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
ชกต่อยกันแล้วก็แทงเขาตายแต่ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ
ไปคุยกับแม่ของผู้ตายนะครับแม่บอกว่าสหัสลูกชาย
คบหากับลูกน้ำได้สักเกือบสองเดือน
ก็เห็นไปมาหาสู่กันเป็นประจำนะ
แล้วก็สหัสก็จะชอบไปทำกับข้าว
ให้ฝั่งบ้านของลูกน้ำให้พ่อกับแม่เขากินด้วย
ที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยเคยเล่าให้ฟัง
บอกว่าแฟนเก่าของลูกน้ำเนี่ย
เลิกไปแล้วก็ยังไม่เลิกยังมาวนเวียนอยู่ที่บ้านลูกน้ำอยู่
ทั้งที่ตัวในรุ่งก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว
เมื่อวานลูกชายเนี่ยบอกอยากกินส้มวัว

พอกินเสร็จลูกชายบอกจะไปหาลูกน้ำ
เนี่ยฮะไปหาลูกน้ำที่บ้านแล้วก็เกิดเรื่องขึ้น
ทางตำรวจบอกว่าจะเอาเขาไปติดคุก
เราก็เลยบอกว่าเอาให้ถึงที่สุดเลยนะ

ไม่ใช่วัวใจควายจะมาฆ่ากันทิ้งแบบนี้
คุณหมอบอกว่าคุณแม่ทำใจให้ดีนะ

แม่ก็จะเป็นลมไม่ได้ขอเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำค่อยหาย

ตำรวจนำตัวในรุ่งมาสอบปากคำ
ดำเนินคดีที่สพลำธเมนชัยนะฮะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ ส่วนตัวในรุ่งเองเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพิมายเรียบร้อยนะฮะ
หลังจากที่คุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้ก็สอบปากคำอยู่
ที่เหลือก็ต้องแล้วแต่ครอบครัวเขาแล้วว่าจะไปประกันตัวสู้คดีแบบไหนอะไรยังไงหรือไม่ ค่ะ